ขนมรวมมิตรถือเป็นขนมหวานประจำงานบวชของคนไทยเชื้อสายมอญ
นำแป้งมันและแป้งเท้าใหญ่ม่อมผสมกัน
นำน้ำใบเตยที่คันจากใบสดมาเพิ่มสีสันให้กับแป้ง
แล้วนำไปปั้นกดตัวขนมด้วยแม่พิมพ์ไม้ให้เกิดรูปแบบคล้ายตัวครองแครง
นำไปลวกให้สุกในน้ำเดือด
เวลาจะกินก็จะตักตัวรวมมิตรน้ำเชื่อมใส่หัวกะทิ
แล้วใส่เนื้อลูกตาลผสมกับเนื้อขนุนที่ซอยให้เนื้อบาง
จะได้รสชาติหวานหอมจากเนื้อลูกตาลเนื้อขนุนและหัวกะทิ
เพิ่มรสชาติขนมรวมมิตรให้อร่อยมากขึ้น